นี่ก็ควันเหมือนกันครับแต่ไม่ใช่ควันจากการเมืองที่ยังคงคลุกกลุ่นอยู่นะฮะ
แต่เป็นควันจากไฟไหม้ที่มหาสารคามครับ
น้องชมพู่คุณผู้ชม ดูฮะ เนี่ย โอ้โ ห แล้ว ไหม้อะไรคะเนี่ยโอ้โห
นี่เป็นอาคารแห่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
คณะวัฒนธรรมศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามในตัวเมืองมหาสารคามครับ
อาคารเก่าสองชั้นครึ่งตึกครึ่งไม้แล้วดูควันและไฟสิครับเนี่ย
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้นะครับ
โชคดีมากโชคดียังไงนี่เป็นอาคารเก่าไม่ได้ใช้งานแล้ว
ก็เลยไม่ได้มีคนอยู่ที่นี่จะเอาไว้เก็บพวกของเก่า
โต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์ชำรุดแต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีไงฮะ
ใช่ค่ะ ถูกไหมพอไฟลุกปั๊บเนี่ยโต๊ะเอ่ยไม้เอ่ยอุปกรณ์ต่างๆเอ่ย
รปภบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้ก็เลยรีบไปดูครับ
ตอนแรกพยายามเอาถังดับเพลิงมาฉีดด้วยตัวเองแล้วแต่ดับไฟไม่ได้
แล้วไฟมันลามอย่างรุนแรงครับก็เลยประสานแจ้งดับเพลิงโชคดีมากนะครับ
เนี่ยฮะเข้าไปในตัวอาคารคุมสถานการณ์ได้เพราะอะไร
ถ้าไปดูภาพตอนที่เกิดควันเยอะอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย

เสาไฟสายไฟเนี่ย อันตรายมากเลยนะ
ถูกต้องคือถ้ามันไหม้ลามมาโดนสายไฟเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าสถานการณ์จะรุนแรงขนาดไหน

เดี๋ยวรอให้พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงว่า
เหตุผลคนใดถึงเกิดไฟไหม้ได้แบบนี้

แต่ตอนนี้ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายครับจากเหตุการณ์นี้ฮะ